คุณผู้ชมช่วยเบิร์ตดูหน่อยครับว่าอันเนี้ยใช่ รถสี่ล้อแดงที่เชียงใหม่ไหมแล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขา เขาใส่เสื้อผ้ามากน้อยแค่ไหนฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นนักท่องเที่ยวในรายงานบอกเป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนนะใช้บริการโดยสารสี่ล้อแดงในเชียงใหม่นะครับ
ถอดเสื้อตัวนอกออกนะเหลือแต่ชุดชั้นในนะครับ
แน่นอนว่ารถที่ขับตามหลังมา
โอ้โหก็คงมองแล้วครับ แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายของเธอ
ก็พบว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่เป็นการถ่ายคลิปลักษณะโชว์สรีระแบบนี้
ตามสถานที่ต่างครับนายณัฐวุฒิโชธวีภูล
ท่านเป็นประธานสากรนคร ลานนาเดินรถจำกัด
บอกเพิ่งทราบเรื่องเมื่อวานนะเท่าที่สังเกตนะ
คือขณะเกิดเหตุคนขับก็น่าจะไม่รู้หรอก
ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะผู้โดยสารคนนี้ให้เพื่อนแอบถ่าย
เท่าที่มองยังยืนยันไม่ได้ว่าเป็นรถสี่ล้อแดงนะครับ
เพราะว่ารถบริการสาธารณะของเชียงใหม่มีหลายสี
แต่ย้ำหัวหน้าคิวรถวินรถไปแล้วบอกโอ้ต้องช่วยกันดูนะ
สอดส่องพฤติกรรมนักท่องเที่ยวนะถ้ากระทำในลักษณะแบบนี้
ส่งผลต่อภาพลักษณ์เชียงใหม่ให้ช่วยกันตักเตือนและแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยครับ